คุณผู้ชมครับผมเชื่อเหลือเกินว่าการดูทีวีมันมีอิทธิพลกับคุณผู้ชมโดยเฉพาะอิทธิพล กระเพาะอาหาร

เมื่อวานนี้เราอ่านเจ๊ใจผัดไทยไปใช่ไหม
ตอกย้ำเรื่องผัดไทยไปดูผัดไทยเตาถ่านสูตรตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
เดี๋ยวก่อนจะเล่าคุณผู้ชมค่ะแอบกระซิบนิดหนึ่งเมื่อวานก๊อฟก็ไปทานผัดไทยมา
ก็ถึงบอกว่ามันมีอิทธิพลไงกับกระเพาะอาหารของเรา
นี่คุณผู้ชมสูตรเป็นร้อยปี คือตำนานของผัดไทยที่จังหวัดเชียงใหม่
คนแถวนี้เรียกว่าผัดไทยในตำนานเพราะอะไรก็ขายกันมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นมาถึงปัจจุบันนี้เป็นร้อยปีแล้ว

ล่าสุดคนขายคือคุณยายคนนี้คุณยายขายมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ

ตั้งแต่ราคาผัดไทยห่อละสองบาทห้าสิบ
โอ้โหสองบาทห้าสิบสตางค์
และตอนนี้คุณยายอายุเท่าไหร่เจ็ดสิบเอ็ดปี
คุณยายสุดาพรนันทศิลป์เขาบอกว่าสูตรผัดไทยของร้านเนี่ย
เป็นสูตรดั้งเดิมจากคุณแม่ไม่เคยเปลี่ยนสูตรเลย
ต้องใช้เส้นสดแล้วนำมาตัดเอง
หลังจากนั้นนำลงกระทะผัดกับซอสที่เคี่ยวจากน้ำอ้อยนะจนเส้นเหนียวนุ่มได้ที่กำลังดีที่สำคัญร้านยังคงใช้เตาถ่านเหมือนเดิมเพราะอะไร
ความร้อนมันกำลังดิบกำลังดีนะฮะเพราะวัตถุดิบถูกความร้อนจากเตาถ่าน
มันจะยิ่งทำให้มีความกลิ่นหอมในตัวของมันเองเป็นเท่าตัวมากขึ้นมากกว่าใช้เตาแก๊สนะฮะ
พอตักเข้าปากหนึ่งคำอันนี้คุณป้าคุณยายเขาบอกว่าเชื่อไหม
ซอสกับวัตถุดิบความร้อนมันจะระเบิดออกมาในปากแบบเต็มคำ
แทบไม่ต้องปรุงอะไรเพราะว่าปรุงให้เสร็จสับเรียบร้อยนะฮะ
ราคาจากสองบาทห้าสิบเมื่อนู้นตอนคุณยายอายุเจ็ดขวบ
ณวันนี้ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท เสิร์ฟด้วยใบตองแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมใครอยากจะริมรสอุดหนุนได้ร้านผัดไทยเชิงสะพานนวรัฐเชียงใหม่
ไปที่ถนนเจริญเมืองฝั่งทิศตะวันออกในตัวเมืองเชียงใหม่นะจ๊ะ
นี่คุณผู้ชมน่ากินมาก อื ม อืม นะฮะ อยากกินอะ